มาดูความคืบหน้าคดีที่พี่สาวแท้อายุ สิบเจ็ด ปีเนี่ยนะคะ
ล่อลวงน้องสาวอายุ สิบสอง ปีและเป็นออทิสติกด้วย
ไปให้แฟนข่มขืนและยังมัดมือมัดเท้าคุณย่า
เอาโทรศัพท์มือถือไปเอาแหวนทองไปเอาเงินไป
และหลบหนีไปด้วยการล่าสุดตำรวจออกหมายจับทั้งสองคนแล้วนะคะ
ย้อนดูเหตุการณ์กันสักนิดนึงนะคะสำหรับเหตุการณ์นี้
ใช้คำว่าทรพีไม่น่าจะพอนะ
คือคุณย่าค่ะมัดคุณย่าซึ่งเป็นผู้สูงอายุเนี่ยมัดมือมัดเท้านะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ตำบลปริกอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลา

โพสต์ทั้งภาพแล้วก็ข้อความ
บอกว่าช่วยการแจ้งบ่อแสเพื่อติดตามจับกลุ่มหญิงสาวอายุสิบเจ็ดปีและแฟนนุ่ม
ชื่อว่าในหมอกให้หน่อย
คนที่ดูนี้ดูการที่แชร์แล้วนะคะอยากให้ข้อมูลเข้ามา
เล่าเหตุการณ์แบบนี้หญิงสาวคนดังกล่าวสมรู้ร่วมคิดให้แฟนนุ่ม
ข่มขืนน้องสาวตัวเองอายุ สิบสอง ปี และเป็นผู้ป่วยออทิสติก
จนอาการสาหัสเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล
ขณะเดียวกันสองคนนี้จับย่าของเด็กผู้หญิง
มือมัดเท้าเอาแหวนทองไปเอาเงินสดไปเอาโทรศัพท์มือถือไป
ซึ่งตอนนี้ญาตินอกจากพาน้องอายุ สิบสอง ปีที่เป็นออทิสติก
ไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ
แจ้งความดำเนินคดีกับสองคนนี้ที่สพสะดาวแล้วด้วย
แล้วก็นอกจากไปแจ้งความแล้วหลังจากนั้น
ก็ไปตรวจสอบซิว่ามันคือใคร
ล่าสุดรู้ตัวแล้วก็คือนายสันพิษโกไป

เพิ่งคบกันได้เพียงสามเดือนเท่านั้น
อายุสิบเจ็ดปีเป็นพี่สาวของผู้เสียหาย
ตอนนี้ตำรวจได้มีการขออนุมัติศาลออกหมายจับในข้อหาคือ
ร่วมกันข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
ซึ่งไม่ใช่ภรรยาตนเองโดยเด็กหญิงนั้นไม่ยินยอม
และร่วมกันลักทรัพย์ของผู้อื่นโดนไปสองข้อหาทั้งสองคนนะคะ

แล้วก็ตำรวจกองบังคับการปราบปรามก็ลงพื้นที่บ้านที่เกิดเหตุ
เพื่อไปสอบปากคำของญาติผู้เสียหายเพิ่มเติม
พอไปถึงก็ไปพบกับคุณพ่อ
คุณพ่อของผู้เสียหายบอกว่าได้พาลูกสาวอายุสิบสองขวบกับคุณย่า
ก็คือคุณแม่ไปอาศัยอยู่ที่บ้านของลุงชั่วคราว
โดยจากการสอบปากคำของย่าของผู้เสียหายทราบว่า
วันเกิดเหตุหลานสาวอายุสิบเจ็ดปีกับนายหมอก
ได้จับย่าค่ะย่าแท้เนี่ยนะคะ
มัดมือมัดเท้าแล้วก็ชิงเอาเงินสดไปสามร้อยบาท
เอาแหวนทองไปเอาโทรศัพท์ไป
พอได้ไปกระหน่ำใจแล้วสมใจแล้วเนี่ยนะคะ
ก็หลบหนีหายไปย่าก็เลยเดินทางแจ้งความกับตำรวจ
เพื่อให้ติดตามจับกลุ่มตัวหลานสาวแล้วก็ในหมอก

ยายก็ไปไปโรงพักนะให้ลูกสาวพาไปโรงพักใช่ไหมไปแจ้งความเพื่อที่จะดำเนินคดี

ตามหลานสาวแกที่ที่ช่วย

ไปแจ้งร้อยเวรไว้ลงประจำวันไว้
ทีนี้เรื่อง เรื่องนี้ที่เกิดเหตุทีหลังทีหลังเนี่ย
ลุงเขาอะที่อยู่กระบี่อะ ค่ะ
รับทราบก็โทรแจ้งบอกให้น้องพ่อพ่อของพ่อของเด็กอะ ให้ไปหาหมอใช่ไหม ใช่

ทีนี้ผลการพิสูจน์ของหมอมาก็ว่าน่าจะโดนกระทำการข่มขืน

อ๋อ วันหนึ่ง
ทั้งนี้ตำรวจสพสะดาวและตำรวจกองบังคับการปราบราม
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบติดตามจับกลุ่มตัวในหมอกและแฟนสาวตามรีสอร์ท
แล้วก็บ้านพักต่างในพื้นที่ตำบลสำนักแต้วนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่พบทั้งสองคน
จากการตรวจสอบประวัตินายหมอกหรือว่านายสันพิษ
เคยพบว่าเคยถูกจับกลุ่มข้อหาบุกรุกพยายามข่มขืนเด็กสาวมาแล้ว
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในพื้นที่เดียวกันพื้นที่สภ.สะเดา
และได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำปี สองพันห้าร้อย
ตอนนี้ในหมอกยังไม่มีอาชีพที่แน่นอนนะคะ
จนกระทั่งมารู้จักกับหญิงสาวอายุสิบเจ็ดปี
ซึ่งเป็นพี่สาวของเด็กหญิงสิบสองปีซึ่งเป็นผู้เสียหาย
ได้สามเดือนเองแล้วก็ก่อเหตุนี้ขึ้นค่ะ